ไม่ต้องใส่กระโปรงไปสอนแล้ว ค่ะ

นะครับคุณครูผู้หญิงท่านหนึ่ง

นี่แหละครับคุณผู้ชมใส่กางเกงได้แล้ว

คือทำเรื่องขอผอ ตามขั้นตอนทุกอย่าง ใช่
แล้วผอใจกว้างเปิดกว้าง และอนุญาตนะ นี่

ภูมิในการโรงเรียนศรีบุญเรืองวิทยาคาร
ที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู

กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย

เพศสภาพได้ และนี่คือ

ราชการแบบผู้ชาย

อำลากระโปรงอย่างเป็นทางการ

ครูเมย์เปิดเผยบอกว่าที่ตัดสินใจ
ยื่นเรื่องขออนุญาตแต่งกายตามเพศสภาพ

ท่านผู้อำนวยการได้อนุญาต
ให้ นักเรียนแต่ง กายตามเพศสภาพสิ่งที่คิดก็คือ เอ

เชื่อว่าครูก็น่าได้สิทธินี้เหมือนกันใช่ไหม

ผู้บริหาร เข้าใจและปลดล็อก แบบนี้ครับ ไม่อยาก ให้เปิดเผยตัวตนมาก

เรามีข้อจำกัดในเรื่องของกฎระเบียบอยู่

เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวไงคะ

เราต้องเป็นบุคลากรที่ดีขององค์กร

อนุญาตแล้วก็
พร้อมที่จะไปซื้อชุดมาเลย

การแต่งกาย ตามเพศ สภาพของโรงเรียนในตอน นี้ค่ะ
ครูและนักเรียนสามารถเลือกได้

แต่ต้อง อยู่ภายใต้ ข้อตกลง สิ่งที่คิดก็คือ เอ
ตาม ระเบียบของกระทรวง ศึกษาธิการดีใจค่ะดีใจแล้วก็
คือแต่งได้ตามอิสระ
แต่ต้องประพฤติตัวให้เหมาะสม กับ ความเป็น ครู นะครับไม่อยากให้เปิดเผยตัวต
นี่คือมีหมายเหตุอยู่หน่อยนึงนะครับ